หลังจากนั้นผู้ถูกท้าก็เลย
เป็นรถจักรยานยนต์นะสองคัน
ใครท้าใครรถชนิดไหน

เขาท้ากันเดี๋ยวไปดูคลิปนี้ไปดูคลิปนี้กัน.
ฮะ ไอ้รุ่นนี้แลนฮอตสองร้อยครับเนี่ย ฮอตอยู่นะ โอ้ โอ้บ่
ไปครับ หมอกล้าร้อง

นี่อะไรฮะโชว์ล้มเหรอ โชว์ล้ม
นี่ค่ะคลิปเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะที่สี่แยกแห่งหนึ่ง

ของคนที่ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์เขา
ติดไฟแดงอยู่แล้วก็ไปเจอรถจักรยานยนต์คันหนึ่งจอดอยู่ข้าง
เป็นการทักทายกันตามภาษาใบเกอร์
ใบเกอร์พูดคุยกันติดไฟแดงนะคะ
บิ๊ก ไบท์เนี่ย ถาม ถามว่าถามสองพ่อลูกเนี่ยนะคะ ตัว นี้แม่พันธุ์ ไว้ครับแม่

รุ่นอะไรเนี่ย ขับถึงขี่ถึงสองร้อยได้ไหม
เขาก็บอกว่าได้อยู่นะใช้คำว่าได้อยู่นะ

เขาก็เลยถามว่าลองกันไหมล่ะลองไปถึงจับกันไหมล่ะ
พอสัญญาณไฟเขียวเริ่มเท่านั้นแหละ
สองพ่อลูกเขาก็เร่งเครื่องออกไปเลย
โดยรถบิ๊กไบท์ตามเข้าไปติด
แต่หลังจากนั้นค่ะรถจักรยานยนต์ของสองพ่อลูกเขา
ท้ายเกิดสะบัดล้อปัดนะคะจนทำให้ล้มลง
สุดท้ายแล้วคนขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ก็ต้องจอดรถ
แล้วก็ลงไปช่วยช่วยเหลือไว้ได้นะคะ
ไม่บาดเจ็บอะไรมากเป็นแผลถลอกเท่านั้นเองค่ะ